รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณหนุ่มอย่างคุณเนี่ยนิสัยอย่างนี้
จะต้องชอบเก็บความลับของตัวเองที่ไม่กล้าบอกใครมีบ้างไหม?
ก็ต้องมีนะความลับดีที่จะไม่บอกใคร

ถูกต้องถูกต้องทำไมฮะ
คุณคุณพูดถึงอะไรคุณต้องการสื่อสารถึงอะไร จะสื่อสาร

สิ่งที่เขาจะมาเล่าในรายการของเราในวันนี้

มันเป็นสิ่งที่เขาเจอมาตั้งแต่เด็ก

เคยมีอะไรกับผีในบ้านแม่ยายตัวเอง

เรียกว่าอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ย
แต่ทุกครั้งที่เขาบินเนี่ยเขาก็จะสัมผัสกับวิญญาณได้

ไปพูดคุยกับคุณศักดิ์สินประภาสิรินะครับ

เชิญครับ
แล้วเมื่อกี้ดูจากข้อมูล
ครับกับเห็นจากตาครับ
ดูแล้วอายุจริงๆตอนนี้เท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเต็ม

เป็นผู้บริหารอดีตนะผู้บริหารสายการบิน ชื่อดังแห่งหนึ่ง

แต่สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องราวของการที่
เห็นผีแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย

ก็เคยเล่าให้เขาฟังแต่เด็กเขาก็จะกลัวเขาก็จะไม่อยากฟัง

คุณอาโอนี่เห็นผีตั้งแต่เด็กจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเจ็ดสิบก็ยังเห็นอยู่
คือเราเห็นมาตั้งแต่อายุสิบสามครั้งแรกนะฮะ
ครั้งแรกนี่เราเคยเจอมาอายุสิบสามเลยแล้วก็
ก็จะเปลี่ยนมาเรื่อยว่าเป็นคนละแบบเป็นแบบ

รู้สึกว่าจะเข้านอนประมาณสักสามทุ่ม

มีอะไรมาทับอยู่บนหน้าอกของเรา

มีเขาสองเขามีเขาด้วยเหรอมีเขาสองเขา

หัวนั้นก็ลอยออกไป ลอยออกไป

ครั้งที่สองก็ไปอีกที

ผมผีแล้วก็กดลง กดลงกับขาอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกมือหนึ่งมือขวานี่คว้ามีดขึ้นมา
จะฟันเลย จะฟัน ถ้าฟันลงไปก็สนุก
ฝันไหมฮะอันนี้เป็นฝันหรือจริง ฝันหรืออะไรเราก็ไม่รู้บอกไม่
แสดงว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่น

แล้วหลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาปั๊บ

เหงื่อท่วมตัวก็ลุกขึ้นมา
นั่นคือเหตุการณ์ครั้งแรกที่เขาเจอตอนอายุ
สิบสามหลังจากอายุสิบสามปุ๊บนะฮะ

เห็นก็บอกโอเคละเป็นหัวโจก
สมัยก่อนต้องเล่นผีถ้วยแก้วคุณหนุ่มเล่นทันไหมผีถ้วย

ใช่ผมเชื่อว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็มีบางกลุ่ม

เป็นคำโบร่ำโบราณว่าต้องเล่นผีถ้วยแก้วจะได้รู้ว่ามีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นผีของหลายคน
คุณลุงเองเป็นหัวโจกเลยล่ะเล่นผีถ้วยแก้ว เป็นยังไงให้เหตุการณ์นั้น ใช่ครับ
คือผมอยากลองดูว่ามีจริงไหมเรื่องพวกนี้
ก็เลยลองเขียนตารางขึ้นมาเป็นกระดานขึ้นมาทำอะไรทุกอย่างนั่น
วิธีเชิญของผมก็คือจุดทูบ นะฮะจุดทูบบอก
เพราะว่าคิดว่าในบ้านแต่ละบ้านเนี่ยคงจะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่
เวลาที่เราระยะเวลาที่เราเล่นก็ แค่ธูปหมดดอก
หลังจากที่ได้มีการจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเริ่มยังไงครับพิธีกรรม
ก็พอจุดทูปเสร็จปั๊บเราก็เอามือแตะเลย
แก้วนั้นก็จะเดินไปเองได้แล้วเดินได้อย่างชนิดที่ว่า
เราก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเดินรวดเร็วสะกดคำ
ได้เร็วกว่าพวกเราที่เรานั่งกันอยู่นี่
เพราะเราเป็นคนเขียนตัวอักษรเองมีคนเดียวที่เขียนเพื่อนก็หา

ใช่ เพื่อนที่นั่งอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าตัวอักษรอยู่ตรงไหนตรงไหน
แก้วก็เดินเดินเดินไปก็เล่นมาอยู่มาอยู่วันหนึ่ง
ก็พอเริ่มเล่นปั๊บทำไมแก้วสะดุดและแก้วบอกว่าต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
หมายความว่าเล่นเล่นอยู่ปุ๊บหยุดปึ๊ก แล้วก็เดินไป หยุดปึ๊ก
สละเอดอเด็กสละอิเดิน ไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้แล้วเดินไปอย่างเดียวก็คือต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว
สะกดเป็นคำให้เราว่าต้องไปแล้ว
ผมก็แปลกใจนิดนึงว่าทำไม

ปรากฏว่าวันนั้นทูบไหม้ไปนิดเดียวแค่ครึ่งแล้วก็ดับ
ดับผมก็เลยโอเคลองจุดทูปแล้วก็บอกใหม่
บอกเจ้าที่เจ้าทางใหม่ว่าขออนุญาตแล้ว
กลับมาก็เดินต่อได้

แสดงว่าเวลาที่คุณบอกว่าต้องไปแล้วต้องไปแล้ว

ก็คือเราจะต้องจุดทูปบอกเขาดอกเดียวเนี่ย

ถ้าสมมุติทูบหมดดอกเมื่อไหร่

เขาจะออกไปเขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว ถ้าสมมติ

คือวันนั้น วันนั้นมีพระองค์หนึ่ง
ท่านรู้จักกับแม่ของเพื่อน
ที่เป็นเจ้าของบ้านที่เราเล่นนะฮะ ท่านมา ท่านมาถึงก่อนจะเข้าบ้าน
ท่านก็หยุด คล้ายๆสะดุดอะไรสักอย่างแล้วท่านก็กล่าวออกมาเจอว่า
โอ้โหทำไมเยอะจัง เราพวกเราก็ไม่รู้ว่าเยอะจังหมายถึงอะไร
แล้วก็ถามท่านว่าที่ว่าเยอะจังนั่นอะไร อืม
ท่านก็เลยบอกว่าวิญญาณที่เขาอยู่เขาอยู่นอกรั้วเยอะแยะเลยทำอะไรกันเหรอที่นี่
เราก็เลยบอกว่าเราเล่นเชิญผีถ้วยแก้วกันท่านก็บอกหยุดเถอะโยม
ตั้งแต่นั้นมาเราก็หยุดเราก็ไม่เล่น
แสดงว่าวิญญาณพวกนั้นเขาก็รอที่จะสื่อสารกับเราเหมือนกัน
ใช่ครับทุกครั้งเนี่ยที่ผมเชิญผีถ้วยแก้วมาปั๊บพอรุ่งขึ้นปั๊บผมจะใส่บาตรไปให้เขา

เขาก็เลยมารอที่เราจะเล่นเขาจะเล่นจะสื่อสารกับเขาเมื่อไหร่ ใช่ครับ

เรียกได้ว่าการเล่นผีถ้วยแก้วของคุณลุง อาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคุณกับวิญญาณก็เป็นไปได้ครับ
ก็ คิดคิดว่าอย่างนั้นครับครั้งแรก
ครั้งหนึ่งในขณะที่เล่นผีถ้วยแก้วเนี่ย เกิดไปเรียกวิญญาณคู่อริที่เคยแย่งหญิงกันมาด้วย ครับ
เออตอนนั้นอย่างว่าเราก็วัยรุ่นอยู่นะฮะ ก็มีก็ไปอาจจะไปชอบผู้หญิงซึ่ง มีคนอื่นเขามาชอบอยู่เราไม่รู้ตัว ฮะ
ตอนนี้ วันหนึ่งเราก็ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่า เออคนที่เคยมีเรื่องกันไม่ถูกกันอยู่เนี่ยถูกแทงตายแล้วนะ
เราก็บอกเฮ้ย จริงหรือเปล่ามันเรื่องอะไรล่ะครับถูกแทงตายก็บอกไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าเออลองเชิญวิญญาณเขาดูมาจริงไม่จริง
ก็เลยเปิดผีถ้วยแก้วอีกครั้งหนึ่ง
เชิญวิญญาณมาได้ถึงก็บอกว่า

ใช่แล้วก็บอกว่าเอออยากได้อะไรมาก

ปรากฏว่าบุหรี่นั้นมีคล้าย
โอเคพอสูบบุหรี่เสร็จปั๊บเราก็มาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็ ตอบแบบกวนๆแบบสมัยก่อนจิ๊กโก๋ ที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็บอกตอบกวนมากนะที่ยังมีชีวิตอยู่

ไม่ด่าครับ ปลด เหรียญของหลวงพ่อองค์หนึ่ง พระ วางบนแก้วดูที่ว่ามันจะ เก่ง ไหม ฮะ พระ อืม โอ้ โห

ปรากฏว่าแก้วนั้นขยับได้ ช้ามากเดินไม่ออกกระดังเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดอยู่อย่างนั้น

ก็เดินเอี๊ยดก็เดินไปถึงว่าพระกูก็ไม่กลัว

ก็เลยทำไงก็โอเคนิมนต์พระขึ้นแล้วก็บอกว่าโอเคต่างคนต่างไปก็แล้วกัน
แน่นอนว่านั้นเราจะสังเกตว่าบางทีคนเราอะเราไปลองของเขาก่อน
ไปเริ่มเล่นก่อน หลังจากนั้นเป็นต้นมาชีวิตคุณกับวิญญาณ
ชีวิตคุณกับสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้คือพวกวิญญาณพวกเจ้าที่เจ้าทาง
ก็เข้ามาเรื่อย เข้ามาเรื่อย อายุสิบเจ็ดสิบแปดเราก็ต้องเริ่มไปนอนบ้านเพื่อนกันแล้ว

มักจะมีเจ้าที่มาทักทายคุณ
วันนั้นตอนที่ตอนนั้นพวกนักดนตรีกำลังดัง
เราก็ไปเป็นเข้าไปเป็นนักร้องอยู่ในวงดนตรีเล็กๆวงหนึ่ง

ร้องเสร็จปั๊บก็กลับมาถึงบ้านเพื่อนราวๆตี
สองพอดีวันนั้นพระจันทร์เต็มดวงพอดี
มีแสงพระจันทร์ก็เข้ามาเราเห็นอะไรชัดหมด
พอหัวถึงหมอนปั๊บหน้าคนแก่มาติดอยู่กับมุ้งเลย
มีแต่หน้าเห็นแต่หน้าครับ เราก็เลย

ผู้หญิงครับก็มาจ้องดูเราอยู่อย่างนี้
เราก็ไม่สนใจหลับง่วงมากก็หลับไป
หลับไปเช้าก็ตื่นมาก็ถามเพื่อนถาม ญาติญาติเขาว่าที่บ้านนี้มีคนตายไหม
เขาก็บอกว่าเออ น่าจะเป็นคุณยายของเขา
เพราะว่าจากเรื่องของคนที่อยู่ในบ้านบอกบางทีเนี่ย
คน ขึ้นไปกวาด ห้องอยู่ข้างบนไปทำความสะอาดอยู่ข้างบน
ก็มีใครมาสะกิดแต่มองไม่เห็นว่าใครเป็นคนสะกิด
แล้วขอโทษนะครับตอนที่เพื่อนบอกมาว่าเออมีคนตายเนี่ยครับ
เป็นคุณ ยายของเขาเนี่ยได้มีการเปรียบเทียบ ว่าเออสิ่งที่หน้าที่เราเห็นกับของ ยายเพื่อนเนี่ยเหมือนกันไหมหรืออะไรมี คุณยาย ครับ
เล่าให้เขาฟังครับว่าเราเห็นนี่เป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เขาบอกว่า
ใช่เลยคือเห็นผีมาเนี่ยเรียกว่าเห็นผีกันเป็นประจำแล้วพวกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเห็นบ้างไหมฮะ
ตอนที่ทำงานนี่ตอนนั้นก็อยู่ในศูนย์คอมพิวเตอร์

อายุตอนนี้ ยี่สิบกว่าสามสิบได้แล้วมั้งฮะ

เห็นมาตลอดเข้ามาอยู่ในห้อง
วันนั้นก็เป็นวันที่เราเข้าเวรในกะดึก
เวรกะดึกนี่ เริ่มตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงแปดโมงเช้า
แล้วจะมีคนอยู่สองคนทั้งตึกนี้มีคนอยู่สองคน
ก็เราตกลงกับเพื่อนกันว่าโอเคเราจะทำเป็นกะแรกก่อนก็แล้วกัน
ระหว่างห้าทุ่มถึงตีสามเนี่ยเราจะเป็นคนทำให้เพื่อนไปนอน
เพื่อนไปนอนก็ตกลงปั๊บ นั่งนั่งอยู่นี่บางทีเราก็ มองอย่างเงี้ย
ก็เห็นคนแต่ง แต่งชุดแบบเสื้อคลุยแบบเทวดานะ ขาวๆแบบชุด นาคฮะ แต่งอะไรฮะ ชุดนาค ชุดนาค ชุด นาคอะ

สีขาวเขาก็มายืนจ้องเราอยู่
หันไปสองทีสามทีเขาก็ยืนอยู่งั้นเราก็ไม่สนใจเราก็นั่งทำงานของเราไปเรื่อย
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเด็กรุ่นน้องที่ทำงานอยู่ในห้องนั้นเหมือนกัน
ก็วิ่งออกมาหน้าตาตื่นออกมา

คงเป็นเจ้าที่เจ้าทางเขามายืนดูพวกเราทำงานเปล่า

เขามายืนดูเป็นประจำอะ

ครั้งแต่เป็นที่ทำงาน ที่ทำงานครับ
ทำงานไอทีนะฮะเขาทำงานไอทีมาก่อน
ไอทีในยุคแรกยุคบุกเบิกด้วยซ้ำไป ใช่ครับ
ทำงานเกี่ยวกับสายการบินระดับชาติก็ทำมาแล้ว
ผี วิญญาณ องค์เทพ พระเกจิ
สิ่งเหล่านี้เมื่อเวลาสิ้นแล้วมีจริงใช่ไหมฮะ
ผมคงตอบคำถามอันนี้ไม่ได้แต่จะเล่าจากประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันว่า
ตอนนั้นพอหลังจากแต่งงานทำงานอะไรมาแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
ก็มีลูกลูกผู้ชายเกิดมาเขามีปัญหาตั้งแต่วันแรกเลย
ต้องเข้าผ่าตัดนะฮะเข้าผ่าตัดวันแรก
จำได้ว่าหมอนัดผ่าตัดสองทุ่ม ญาติก็ไปนั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัดกันเยอะแยะเลย
ผมก็นั่งอยู่ด้วยก็สวดมนต์สวดผิดสวดถูกก็ว่ากันไป
สักพักหนึ่งได้กลิ่นทูบคลุ้งไปเลยหน้าห้องผ่าตัด

เสร็จแล้วก็เหลือบตาขึ้นไปมองตรงผนังห้อง
ปรากฏว่ามีพระสององค์แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม
เท่าที่จำได้เดินลงมาเป็นทางเฉียงลงมา
เห็นด้วย ไม่ได้ฝันไม่ได้หลับ

ไม่ครับ เห็นด้วยตาเนื้อพูดกัน

องค์แรกหลวงปู่โตวัดระคัง
หลวงปู่โตลักษณะที่เห็นเป็นยังไงฮะ
เป็นในรูปที่ท่านแต่งแต่งกายเป็นพระ
ปกติเหมือนกับพระทุกองค์เนี่ย

หลวงพ่อกลวยองค์ที่สองก็จีวรสีเหลือง

เจ้าแม่กุลอิมเห็นเป็นองค์ขาว

ไม่ครับชัดแจ๋วเลย
เหมือนคนเหมือนคนปกติเดินลงมานะครับ
พอหลังจากเห็นท่านสามองค์เดินเข้าไปปั๊บ
หมอก็เปิดประตูออกมา ลูกก็กำนิ้วหมอแล้วก็เขาเข็นรถไป

ปลอดภัย คุณกำลังจะคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นมาช่วยลูกคุณ
คิดว่าครับ ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าลูกชายนี้เป็นลูกของพระ
แล้วทุกวันนี้ลักษณะของลูกเป็นยังไงบ้างฮะ
เขาก็ปกติเหมือนคนธรรมดาปกติ เที่ยวเล่นเป็นเหมือนเด็กหนุ่มอะไรอย่างนั้นนะ
โอเคนะครับก็ถือว่านี่ก็เป็นเรื่องลี้ลับเหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องยังไม่จบเท่านี้นะครับ

ถูกต้องเพราะว่าทางคุณอาเองเนี่ยนะฮะด้วยความที่เห็นผีบ่อยมีครั้งหนึ่งนะฮะ
ผีเองเนี่ยเคยช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้เอาไว้ด้วย
ถ้าไม่งั้นเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้

ก็เข้าไปนอนปั๊บหัวยังไม่ทันถึงหมอนเลย
ก็มีคนมากระชากขาตกจากเตียงเลยครับคราวนี้
พอเราลืมตาขึ้นมาที่ปลายเท้าเราเนี่ย
เราเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มเห็นฟันขาว
ผมเนี่ยตัดเกลียนแต่งตัวด้วยเสื้อสีฟ้า
ซึ่งเป็นชุดรอปภพอเช้าขึ้นมาก็ถามคนที่ทำงานอยู่ก่อนว่า
แถวนี้มีคนตายบ้างไหมเขาก็บอกมีลุงศิลป์
ลุงสินคือ ลุงสินคือรปภ.
เคยมีอะไรกับผีด้วย
วันนั้นนอนไปปั๊บกำลังเคลิ้มเคลิ้มไปก็เห็นมีผู้หญิงชุดไทย
เป็นสบายสีเขียวก็เดินเข้ามาจู่โจมเราเลยทันที
ตอนนั้นก็ไม่กลัวอะไรพอเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มหลับสนิท
ประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตอนนี้ล่ำบืดมาเลย
ผู้ชาย ผู้ชายกระโดดขึ้นมาบีบคอเราเลย